ส่วนจุดต่อไปนะคะถนนศรีลมช่วงหน้าวัดแขกนะคะ

คุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะติดตามบรรยากาศมาให้เราได้รับชมกันนะคะ

การจราจรของถนนศรีลมบริเวณแยกสาราแดง
อย่างที่เราเห็นตอนนี้ก็ยังคงสามารถที่จะสัญจรได้ตามปกติ
นัดที่จะมีการชุมนุมจากวัดแขกยาวนานต่อเนื่อง

ขณะเดียวกันจากการสังเกตของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เห็นว่าในส่วนของประชาชนในส่วนของออฟฟิศต่างนั้น
ก็ทยอยปิดเพื่อที่จะให้พนักงานนั้นได้กลับบ้านก่อนเวลานะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ที่ทางด้านของพนักงานออฟฟิศต่างนะคะทยอยที่จะเดินทางกลับกันแล้ว
หลังจากที่ออฟฟิศนั้นได้มีการปิดก่อนเวลา
หลังจากที่วันนี้ค่ะทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรหกสาม
มีการนัดรวมตัวกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรืออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
ในคอนเซปต์ศิลปะราษฎรปูพรมแดงแสดงงานศิลป์
จากหน้าวัดแขกยาวไปทั้งถนนศรีลม
ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ให้ลาออกภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม
แล้วก็ยังมีการดาวกระจายไปในหลายพื้นที่นะคะ
ซึ่งทีมข่าวก็สังเกตเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
มีการอยู่ตามจุดต่างประปราย
แต่ว่ายังไม่มีการรวมตัวหรือว่าลงมาปิดกั้นการจราจรแต่อย่างใด
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการจราจรที่แยกสารแดงนะคะสีลมในขณะนี้
ก็ยังคงเปิดการสัญจรตามปกติทั้งขาเข้าและขาออก
มีรถมากนะคะแล้วก็จากการสอบถามพนักงานออฟฟิศค่ะ
เราจะเห็นว่ามีพนักงานออฟฟิศเดินเข้าออกไปตลอดเวลา
ซึ่งก็บอกว่าออฟฟิศต่างนั้นให้เลิกงานตั้งแต่บ่ายสามบ้างสี่โมงบ้างนะคะ
เพื่อให้พนักงานได้กลับบ้านหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด
หากว่ามีการปิดถนนเนื่องจากมีกลุ่มผู้ชุมนุมลงมาปิดการจราจร
ยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะ
สิ่งที่เราเห็นนอกเหนือจากการที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีอยู่ประปรายแล้ว
เข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่เวลาประมาณสิบหกนาฬิกา
แล้วก็ยืนยันว่าจะจอดรอกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ตรงนี้
รอที่จะขายของต่างนะคะ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีการตั้งร้านรวงกันตามปกติค่ะ
ขณะเดียวกันเราจะเห็นได้ว่าในพื้นที่ของของถนนคอนแวนในขณะนี้นะคะ
ทางด้านผู้ค้าเองก็ยังเปิดให้บริการตามปกติเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้
ต้องจับตาว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะลงพื้นที่ต่อเนื่อง
มาถึงบริเวณแยกสาราแดงตามที่มีการประกาศไว้หรือไม่
แต่ผู้ค้าภายในซอยคอนแวนรวมไปถึงถนนศรีลมเองก็ยืนยันค่ะ
ว่าจะยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากถนนศรีลมค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ